การที่เกิดขึ้นที่ปฐุมธานีครับเมื่อคืนที่ผ่านมามีเหตุยิงกันในหมู่บ้าน
รัตนโกศิลป์สองร้อยปีนะครับท่านผู้ชมครับที่ธัญบุรีปทุมธานีนะครับ
สภประตูน้ำจุลาลงกรณ์แล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพเจ็บอีกสองราย
ตอนนี้ออกหมายจับแล้วหนึ่งนะฮะหลังจากเกิดเหตุเนี่ยหลบหนีไปนะครับ
ผู้เสียชีวิต คือนายธวัชชัยนิลวัน ชื่อเล่นชื่อปูอายุสี่สิบปีนะครับ
ถูกยิงเข้าไทยทอยหนึ่งนัดแล้วก็ที่ท้องอีกสองนัดนะฮะ

บาดเจ็บอีกสองคนมีนายนาวีเพิ่มภูมิหรือว่าในเออายุสามสิบ
ถูกขวดปากฉลามแทงเข้าที่ท้อง แล้วก็นายการุพลพรมสุวรรณหรือในกอล์ฟ
อายุสี่สิบสองถูกฟาดด้วยของแข็งเข้าต้นคอนะฮะ
ส่วนบ้านหลังเกิดเหตุนะครับในบ้านมีข้าวของกระจัดกระจาย
กระจกหน้าต่างถูกกระสุนยิงใส่สี่นัดแตกเสียหาย
มีเศษหัวกระสุนปืนตกอยู่นัดหนึ่งมีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมกับสิบเอ็ดมม.
ตกอยู่ในที่เกิดเหตุหกปลอก นี่ฮะกระจกบ้านนะครับ
นางสาวฉัดฤดีจันขาวอายุสามสิบสี่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาบอกว่าเธอกับนายนาวี
คนที่โดนขวดปากฉลามแทงนะฮะเป็นแฟนกันขณะเกิดเหตุเมื่อคืนนี้นั่งสังสรรค์กันอยู่ที่หน้าบ้านนะครับ
นี่เธอบอกนะฮะเมื่อคืนเธออยู่ด้วยก็อยู่กับเพื่อนอีกสี่คนนะ
จากนั้นในเบิร์ตเธอบอกรู้แค่ชื่อเล่นนะครับในเบิร์ตกับพวกอีกประมาณยี่สิบคน
ขับรถกระบะสีดำมาจอดหน้าบ้านแล้วในเบิร์ตเนี่ยก็เรียกหาในปู
ในปูก็คือผู้ตายนายธวัชชัยที่ถูกยิงนะครับ บอกว่าถ้าปูไม่ออกมาเนี่ยตายกันหมดแน่
ซึ่งในปูก็ไม่ยอมออกไป ในเบิร์ตก็เลยใช้ขวานที่เตรียมมาเนี่ย
เข้ามาตีไทยทอยของในกอล์ฟหนึ่งครั้งจากนั้นในปูก็เดินออกมาจากบ้าน
จังหวะนั้นพวกในเบิร์ตก็ยิงสวนใส่ทันทีนะฮะทำให้กระสุนเนี่ยโดนในปูนะฮะ
บาดเจ็บสาหัสแล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลก่อนที่พวกก่อเหตุเนี่ยจะขับรถกระบะหลบหนีไป
คือตั้งใจมาหาในปูคนตายเลยนะฮะ ส่วนสาเหตุเนี่ยนะฮะ เธอบอกว่าเกิดจากก่อนหน้านี้หนึ่งวันนะครับก่อนเกิดเหตุนะครับ
ทั้งคู่เนี่ยคือในในเบิร์ตเนี่ยกับในปูเนี่ยมีปากเสียงกันเมื่อเย็นสิบเก้าธันวาคม
ในเบิร์ตขับรถไปชนจักรยานยนต์ที่หน้าบ้านเนี่ยสี่คันแล้วทะเลาะกัน
แต่ก็คิดว่าเรื่องเนี่ยมันจบไปแล้ว แต่อีกฝ่ายเนี่ยกลับบุกมาถึงบ้านมายิงถึงที่บ้าน

ไปเจอกล้องตัวหนึ่งนะครับที่กล้องเนี่ยจะหันมาทางจุดที่เป็นปากซอยนะครับ
พบว่าหลังก่อเหตุยิงกันนี่ฮะภาพในกล้องวงจรปิดนะครับ
กลุ่มผู้ก่อเหตุพยายามที่จะวิ่งหลบหนีออกมาคนละทิศคนละทาง
แล้วก็มีนี่ครับเป็นแสงไฟนะแสงไฟเนี่ยคาดว่าเป็นแสงไฟของรถกระบะคันของผู้ก่อเหตุด้วย
ที่ขับตามออกมาตอนหลัง นี่นะฮะกล้องวงจรปิดที่เราไปได้มานะครับ
กลุ่มผู้ก่อเหตุวิ่งกันไปก่อนคนละทิศคนละทางแล้วก็มีรถกระบะนะครับ
ขับออกไปก็เหมือนกับคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุที่บอกนะขับรถกระบะมาแล้วก็มาตามหาในปูคนตาย
ยิงกันใส่เสร็จก็พากันขึ้นรถวิ่งกันหลบหนีไป
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราได้คุยกับชาวบ้านแถวนั้นนะคะ
เขาก็บอกว่าประมาณบ่ายสามของวันเกิดเหตุผู้ตายยังอาสาขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งที่หน่วยเลือกตั้งอยู่เลยค่ะ จากนั้นทุ่มนึงกลับมา
ก็ยังเห็นกลุ่มผู้ตายนั่งสังสรรค์กันอยู่ที่หน้าบ้านตัวเองก็จะเข้าบ้านไปเลี้ยงหลานปรากฏว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดเลยนะคะก็เลยบอกคนในบ้านให้มอบมอบมอบปิดไฟปิดไฟเขาก็กลัว
กลัวจะไม่ปลอดภัยในบ้านมีเด็กอยู่กันเยอะทีนี้ค่ะพอออกมาเห็นรถกระบะ
เห็นกลุ่มรถจักรยานยนต์รีบขับกันออกไป ชาวบ้านคนนี้ก็บอกว่าผู้ตายก็เป็นคนนิสัยดีนะคะ
เจอกันก็ทักทายตลอดเพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่กับกลุ่มเพื่อนก็เหมือนกับมาอยู่ด้วยกันช่วยกันแชร์ค่าเช่าบ้านนะคะ
แล้วก็รู้มาว่ากลุ่มผู้ตายและกลุ่มผู้ก่อเหตุทำงานด้วยกันขับรถมาหากันบ่อยมารู้ว่าทะเลาะกันเรื่องเงิน
ก่อนหน้าเกิดเหตุวันหนึ่งเห็นกลุ่มผู้ก่อเหตุมาตกลงเคลียร์ปัญหากันภายในบ้านของผู้ตาย
แล้วโมโหฉุนเฉียวตกลงกันไม่ได้ขับรถออกไปเห็นว่ารถของผู้ก่อเหตุไปเฉี่ยวแขนของผู้ตายจนได้รับบาดเจ็บ
ก็ไม่คิดว่าโอ้โหกลุ่มเดิมจะกลับมาก่อเหตุถึงขั้นเอาชีวิตกันขนาดนี้
ใช่เขามาคุยกันเสร็จก็เพื่อนกันนี่แหละแค่คุยกัน
ก็เหมือนไม่ได้ฝั่งนู้นก็เลยขับรถฉุนเฉียวออกไปเลย ฉุนเฉียวออกไป

รีชยุทธมารยาทผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี
ก็บอกว่าลงพื้นที่ไปตรวจสอบหลักฐานแล้วก็สอบปากคำพยานนะคะ
กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยประมาณยี่สิบคนมีปืนสองกระบอกมีมีดสองเล่ม
ชนวนเหตุมาจากความขัดแย้งเรื่องส่วนตัวคือผู้ตายเนี่ยเป็นลูกพี่ของคนก่อเหตุ
จะทะเลาะกันคืนวันที่สิบเก้าธันวาคม
ผู้ก่อเหตุก็เลยแขนถึงขั้นไปตามพวกมาแล้วก็มาใช้ปืนยิงถล่มอะค่ะ
ส่วนจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจปล่อยเงินกู้นอกระบบหรือเปล่าก็ต้องดูความเชื่อมโยงก่อนนะคะ
ต้องรอสอบปากคำผู้ก่อเหตุหลังจากจับตัวได้ก่อน
ยืนยันว่าถ้าเป็นลักษณะของการปล่อยเงินกู้นอกระบบจริงก็จะต้องเอาผิดเพิ่มเติม
เพราะว่าตอนนี้กำลังกวาดล้างกันอยู่ตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ
ตอนนี้สั่งการให้ตำรวจท้องที่รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับภายในสามวันนี้แหละ
ตำรวจออกหมายจับได้แค่คนหนึ่งก่อนนะคะชื่อว่าในเบิร์ตนะคะ
ส่วนคนอื่นๆอยู่ระหว่างการขยายผลยืนยันว่าจับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดครั้งนี้แน่นอนค่ะ ก่อนเกิดเหตุวันหนึ่งก็มีการลงไม้ลงไม้ลงมือกับไอ้เนี่ย นะพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยไอ้คน คนร้ายเนี่ยมันก็เอาพวกมานั่งกระบะมาเลย
เกือบสิบคน พอลงมาปั๊บก็ยิงเลยมันอาจจะมีอะไรที่ เหมือนกับ ที่เขายังไม่บอกเราเราน่ะรู้ตัวผู้กระทำผิดอยู่แล้วว่าเป็นใคร นะครับสามรถที่มาเนี่ยนะครับ ก็มีคนไม่ยืนยันว่าติดป้ายหรือไม่ติดป้าย
แต่เขาบอกว่าน่าจะเป็นรถกระบะสีดำนะไอ้พวกนี้มันไล่กล้องวงจรปิดได้
คดีนี้ไม่ซับซ้อนนะก็ยืนยันว่าน่าจะได้ตัวมานะโดยเร็ว
ทีนี้ค่ะในส่วนของในเบิร์ตผู้ก่อเหตุก็ยังไม่ได้รับรายงานว่ามีประวัติก่อคดีอาทยากรรมมาก่อนนะคะ
ตอนนี้เบื้องต้นก็ออกหมายจับในเบิร์ตคนเดียวก่อน
ก็เบื้องต้นจากการสอบถามข้อมูลกับทางครอบครัวของผู้ตายนะครับ
บอกว่าจะติดต่อขอรับศพวันพรุ่งนี้จากโรงพยาบาลภูมิพลนะครับ
ต้องรอแพทย์ชนะสูตรสาเหตุการตายอย่างละเอียดก่อนนะครับ
แล้วก็เรื่องของขนาดกระสุน คาดว่าจะนำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเปรมประชากรที่ปทุมธานีนะฮะ อ่า